พูดถึงโรคโควิดมันสั่นสะเทือนไปทุกวงการ
แม้แต่การจัดงานแต่งงานก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
ญาติดิฉันเพื่อนดิฉันหลายคนก็ยกเลิกไปก่อน

เพราะว่าก็ระมัดระวังนะไม่อยากจะให้คนเยอะมาอยู่รวมกัน
แต่งานงานหนึ่งที่เขาจัดขึ้นมามันจำเป็นต้องจัดจริง
แต่เขาก็มีวิธีรับมือป้องกันไม่ให้เชื้อนั้นแพร่ระบาดด้วย
เขาใช้วิธีไหนไปดูจ้า
นี่เลยค่ะเห็นข้าวกล่องแบบนี้นี่ไม่ใช่ข้าวกล่องธรรมดา
แต่เป็นข้าวกล่องในงานแต่งงานค่ะคุณ
ไม่เคยเห็นแบบนี้ในงานแต่งเลยครับ
เขามีแต่เป็นโต๊ะจีนหรือไม่ก็เป็นแบบค็อกเทล
จัดเป็นชุดเป็นกล่องของใครของเขาเลย
เก๋ไก่สไลเดอร์จริงค่ะสำหรับไอเดียการจัดงานแต่งงานนะคะ
ที่คุณพี่อรไทยวัฒนาเขาเป็นคนไปร่วมงานแต่งนี้
แล้วก็โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่า
ไปงานแต่งมาไม่มีโต๊ะจีนไม่มีการอยู่รวมกันเยอะ
และได้เป็นถุงอาหารแบบนี้เอากลับบ้านหลังเสร็จพิธีไปเลย
มิติใหม่ของงานแต่งยุคโควิด
นี่กินบ้านใครบ้านมันไม่ต้องมาใกล้ชิดกัน
แต่อย่างน้อยฉันก็ได้ไปร่วมยินดีกับเธอได้

ความแข็งแกร่งในการที่จะต่อสู้กับเจ้าโควิด สิบเก้า
ต่อให้มีเรื่องของโควิดสิบเก้ามาแต่เขาจะแต่งกันทำไม
คือเขามีมาตรการป้องกันในแบบฉบับของเขาเองว่า
งั้นก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาร่วมแสดงความยินดี

คืองานแต่งมันไม่ใช่ว่าจะจัดไม่จัดง่าย
บางทีมีการวางแผนกันเป็นปีบางคน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเลี่ยงไม่ได้
แต่ก็ปรับแผนได้เล็กน้อยแทนที่จะมานั่งร่วมกันแบบนี้
ก็เอ้าถือคนละถุงกลับบ้านไปกลับบ้านเขาเลยนะคะ
เป็นการวางแผนที่ดีมีความรับผิดชอบต่อสังคม
เรียกได้ว่าน่าชื่นชมคู่บ่าวสาวแล้วก็ผู้จัดงานนี้มากจริงนะคะ
ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคู่รักแล้วกันนะคะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความรักของเรายังคงหนักแน่นอยู่

อันนี้ฝากไปถึงคู่รักที่กำลังจะแต่งงานด้วยแล้วกัน
มีหลายคู่เลื่อนออกไปเหมือนกันนะคนในวงการบันเทิงเองก็มี
การคงจะดีขึ้น เรื่อยๆ นะคะ ก็หวังว่า จะเป็นแบบนั้น